เรามีเวลาในช่วงนี้ให้พักละหนึ่งนาที พักละหนึ่งนาทีนะครับ
ท่านเป็นผู้สมัครสอสอกอทมของพรรคของท่าน
ผมถามงี้ก่อนทุกท่านนะฮะฟังให้ดีนะฮะ
ถ้าจะต้องจับมือกับพรรคใดพรรคหนึ่งในการร่วมกันแก้ไขปัญหาให้กับคนกรุงเทพ
ท่านจะจับมือแก้ไขปัญหาให้คนกรุงกับพรรคไหนดี เลือกได้พรรคเดียว คุณตี
ต้องนำเรียนว่าการทำงานในกทมมันไม่สามารถที่เป็นสสทำงานได้อย่างเดียว
เราต้องทำงานคู่กับสภากทม

แล้วเราพร้อมจับมือกับพรรคฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันและ

และอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน เราทำงานได้หมดครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้ ครับ

ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเลือกในพรรคเดียวก็ต้องพรรคเขานี่แหละ ครับ
เพราะว่า อะ รัก กันเอาอย่างนั้นเลย

ในพรรคของเขาก็แนวคิด แบบคนกรุงเทพมหานคร
พรรคผมก็มีภาคกทมซึ่งมีเสียงในกทมมาหลายสมัย ครับ
แล้วก็ก็ยังมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเหตุผลที่เราจับมือกันได้เนี่ย
ก็เพราะว่าแนวคิดในกรุงเทพมหานครเนี่ย
จะเหมือนเหมือนกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็เป็นอนาคต
ถ้ามากันพร้อมๆกันหลายๆพรรคที่เป็นประชาธิปไตยเหมือนกัน

แล้วก็เอามาพูดคุยกับเรื่องของนโยบาย

โอ้โหจะไปทำให้กับห้าสิบเขตในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันไม่ไหว
อาจจะแบบเอ๊ะพรรคนี้ดูกรุงเทพชั้นใน พรรคนี้ดูกรุงเทพกลางครับ
ผมดูกรุงเทพรอบนอก เช่นการคมนาคมการสื่อสารระบบ อะ

พลังประชารัฐนี่แชมป์เก่านะสสกรุงเทพเนี่ย
เมื่อปีหกสองอะ ถ้าต้องเลือกพรรคหนึ่งทำงานกับใคร เออ
ผมรวมไทยสร้างชาติครับ ไม่ใช่ ขออภัย ใช่ รวมไทยสร้างเขาเค
เขาเคยเขาเคยแต่ตอนนี้ไปรวมไทยสร้างชาติ

ผมผมผมไม่ใช่สสพลังประชารัฐนะครับ อ่า
ผมเป็นสสเอ่อ รวมพลังนะครับ อ่าอีกพรรคหนึ่งรวมพลังประชาชาติ
คุณเขตรัฐสมมุติต้องเป็นสส

คือการที่เราเป็นนักการเมืองหรือเป็นคนที่ทำงานทางการเมืองเนี่ย

การที่จะแบ่งว่าฝ่ายหนึ่งเป็นเผด็จการหรือฝ่ายหนึ่งเป็นประชาธิปไตยเนี่ย

และครั้งนี้ทางด้านของผมเองเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติอ่า
ก็ได้มีการไปสมัครสมาชิกพรรคเรียบร้อยแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเราผ่านการเลือกตั้งมาหลายขั้นตอนแล้ว ครับ
วาทกรรมของคำว่าฝ่ายเผด็จการกับประชาธิปไตยเนี่ย

คือรวมไทยสร้างชาติมองว่าไม่ควรใช้ไม่ควรใช้
คือเราขอก้าวข้ามความขัดแย้งตรงนี้และปมนี้แหละครับ
แปลว่าทำงานกับก้าวไกลได้กับเพื่อไทยได้หมดเลย
ผมทำงานได้ในบางเรื่องแต่ในบางจุดยืนเราไม่สามารถทำงานด้วยกันได้ครับ
ครับบางมาตราครับขอสงวนไว้ บางมาตรา อ่า แต่ แต่ถ้า
เกิดให้เลือกว่ารวมไทยสร้างชาติจะจับกับใครในการทำงานในกรุงเทพบอก

ถ้าต้องเหลือก็ผมยินดีว่าถ้าเขายอมจับกับผมผมยินดี จับกับก้าวไกลได้ครับ เฮ้ยเห รอ ทำไมอะทำไมโอ้

ทำไม ผมผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมองปัญหามองประชาชนมองประเทศเป็นตัวตั้ง
แล้วก็ผมคิดว่าเราเป็นพรรคที่มีประสบการณ์ในการจัดการเรื่องกทมมากที่สุดนะครับ
เรามีผู้ว่าสองท่าน สองสมัยท่านละสองสมัยเป็นสี่สมัยนะครับอืม อ่า
แล้วผมคิดว่ากลไกต่างๆเนี่ยถ้าเราทำงานร่วมกันเนี่ย
มันจะทำให้ประชาชนไม่ต้องกังวลว่าต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ผมเนี่ยผ่านในยุคที่มันมีการแบ่งขั้วแบ่งข้าง ตีกันนองเลือดกันมาแล้ว ครับ

ผมคิดว่าถ้าเราทำงานด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
แล้วก็ลดความการเสียโอกาสที่กรุงเทพต้องเสียโอกาสไปเพราะความ ขัดแย้งครับครับ

แต่นี่ ถ้าถ้าก ทมนะฮะไม่มีปัญหาครับ ผมมีปัญหา แต่ผมมีปัญหา กทมไม่มีปัญหา อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวปัญหา พี่ จำ ไว้ก่อนนะจำ ไว้ก่อนจำไว้ก่อนจำไว้ก่อนพักพักก่อน อะเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาว่าเขา มีปัญหาอะไร

ไม่งั้น มีแต่คนอยากจับมือด้วย อ๋อ แต่

ไกลไง ว่านั่งห่างกันมากแกก็เลยจับคู่กันตรงนั้นแค่นั้นเอง อ่า ครับ
แต่สมการที่ลงตัวที่สุด สูตรที่ลงตัวที่สุดที่พี่น้องประชาชนต้องการมากที่สุด
ณตอนนี้ที่กลมกล่อมที่สุดเลยแน่นอนว่าต้องเป็นรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทย
แต่อยู่ที่ว่าใครจะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้นเอง
รวมไทยสร้างชาติจับกับเขาหน่อยได้ไหมล่ะ
แน่นอนครับว่าพรรคก้าวไกลเราประกาศจุดยืนชัดเจนเรียบร้อยแล้วว่า
เราจะไม่จับมือร่วมกับพรรคทหารจำแลงนะครับ
บริหารพรรคหรือสมาชิกพรรคทุกคน เราบอกชัดเจนแล้วว่ามีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุงอย่างแน่นอนครับ ครับ
แล้วคุณอี้เขาบอก คุณอี้ เขาบอกเออเขาบอกถ้าถ้าจะจับก็จับกับเขาได้อะ คุณอี้เขาพร้อมจับ อะ
ก็ต้องประพฤติตัวใหม่ดีๆก่อน

เรื่องอะไรเรื่องอะไร ไปไปอยู่ดีๆไปพาดพิงเขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ๊ย
ไม่เป็นไรครับไม่จับก็ไม่จับครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเรายินดีสู้ทุกรูปแบบอยู่แล้ว ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือผมคิดว่าไม่ต้องสมานฉันท์ผมว่า
จากนี้คือลบก็คือลบผมไม่กังวลครับ
ไม่กังวลเลยครับ คือกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้อุตส่าห์สมานฉันท์สมานฉันท์ไม่คือ
คือผมพูดถึงความสมานฉันท์ในเมื่อเราเราพูดกันได้ แต่ว่าเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย
ผมไม่ไม่กังวลอยู่แล้วคือผมพร้อมสู้ทุกรูปแบบอยู่แล้วครับ
เราต้องเคารพเสียงประชาชนเพราะว่าต้องต้องยอมรับก่อน ครับ

ไม่อยากฟังการเมืองแล้วก็หันหน้าหนีครับทีนี้
พอมาพูดว่ามีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราเนี่ย
ผมก็ตอบว่าโอเคถ้างั้นได้ครับ
ถ้ามีก้าวไกลก็ไม่มีผมเหมือนกันครับ ชัดพอไหมครับ โอ้โห โอ้เอา
เราอะสองพรรคแล้วนะ คือ อันนี้
อันนี้ถือว่าด้วยความยินดีนะครับ ด้วย เอา

ทางประชาธิปัตย์คุณอี้เขาบอกนี่อุตส่าห์จะสมานฉันท์ด้วย

ไม่ครับคือผมพูดถึงการทำงานเราพูดถึงการทำงานใช่ไหมครับ

ผมมีความคิดอย่างหนึ่งว่าว่าคนเราเนี่ย

แม้ว่าเราจะเจอคนที่ประหลาดๆหน่อย

เป็นเป็น ยังไง แต่ว่าพอมาเจอแบบนี้ประหลาดแบบ
เออเป็นเป็นยังไงคนประหลาดประหลาดช่วยขยายความ
คือไม่รู้กาลเทศะครับ บางทีอยากจะก้าวร้าว

ที่ทำให้ประเทศไทยเรานะครับ

มันก็ต้องมีอยู่แล้ว แต่ถ้าไปถึงความแตกแยก ครับ

เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วแล้วก็พร้อมรบอยู่แล้วครับ
คุณอี้บอกว่ามันควรจะทำงานร่วมกันได้

ไม่คือประสบการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับคือที่ผ่านมามันทำงานร่วมกัน
ไม่ได้อยู่แล้ว คือแต่ก่อนเขาก็โดนด่าดีแต่
พูดนะครับดีแต่พูดบ้าง ตอนแรกๆ
ก็ช้าช้าชัดชัด ช้าช้าชัด

โอชาบ้าง คือผมมีความรู้สึกผมโดนหลอก
มาหลายครั้ง โดนหลอกตอนแรกๆก็บอกอกหักถ้าถ้า
ไม่เอาประยุทธ์จันทร์โอชาเอาเดี๋ยวกลับมาเอาประ
อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล แล้วเวลาทำงานเนี่ยนะครับผม
ก็สี่ปีที่ผ่านมาผมไม่ค่อยเห็นผลงานของพรรค
ประชาธิปัตย์ไง แล้วแล้วพอมารวมกัน ไม่จริงครับ อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่จริง ไม่

จบไม่จบไม่จบ คือ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า อะ

ทีมเนี่ยถ้ามีตัวถ่วงก็ถีบมันออกไปก่อนได้ไหม
คือจะเอามารวมทำไม จะเอามารวม

คือผมไม่เอาตัวถ่วง ซึ่ง ครับ ขา

ที่อยู่ต่างประเทศกลับมาประเทศไทยอยู่
ประเทศไทยยาวๆเลย นั่นแหละครับ เออ
คือตัวถ่วงจริงๆไม่ควรจะกลับ
ทวิตเมื่อวานเพิ่งทวิตเมื่อวานว่า
อยากจะกลับบ้านแล้ว มาเรียอ้าว
หลาน ผมว่านั่นแหละคือตัวถ่วงประเทศไทย
ที่สุดครับ อันเนี้ยพี่นิดเดียวครับ
จิรายุพูดถูกเลยผมว่าหลายคน

คุณนี่ก่อนคุณนี่ คือเนี่ยแหละครับ อย่ากลับมา

เนี่ยนะครับประเทศไทยยิ่งมีปัญหาเดี๋ยวที่นี่

ถูกเผาอีก แล้วก็ที่นี่ก็มีการ
เสียอีก หมายถึงใครหมายถึงใคร
ว่า ไม่กลับมาดีที่พี่ พี่ใคร
สุดครับอยู่ต่างประเทศตายต่างประค่ะ
ทศดีที่สุดครับ นี่นี่ขออนุญาตนิดนึง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
พฤตินี่ขอขอขอสื่อสารมา

ไงเนี่ย ที่ผมตอบว่าร่วมไม่ได้เนี่ยเพราะ
พฤติกรรมแบบนี้แหละครับ เอา อะเดี๋ยวเดี๋ยว
มีปัญหาครับ มา ไว้วัน เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งข้างหน้าครับไม่มีปัญหาเลยครับ
ผมคิดว่าการอยู่ประเทศไทยอย่างส

สุจริตนะครับ ไม่ต้องหนีไปต่างประเทศ ไม่ต้องไม่มี

จะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเหมือนกันบางพรรคครับ

เชิญเชิญเชิญ คุณ พี่พี่ ไม่คือใจเย็นอย่าไปขนาดนั้นเราไม่ไม่

คุณอี้คุณอี้นะ คุณอี้ อะ ไม่มีปัญหาเลยครับ

ไหนๆก็ไหนๆนะคุณอี้นะไหนๆ
ก็ไหนๆที่พูดเนี่ยหมายถึงใครเอาให้

มาอะไรเนี่ย เออ อ๋อหมายคนที่คุณก็

ชื่อเลยครับ ใช่ ไหมครับ อ่า อ้าวอ้าว อ้าว
คุณจิรายุ คุณ จิรายุ หรือว่าหรือ ว่าจะล่วงไม่
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมผมเป็นห่วงพิธาคิโอมาก

เขาอีกไปห่วงหัวหน้าพรรคเขาอีก ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ ไป
ไม่ต้องเป็นห่วงตรงนี้พี่เป็นห่วงตัวเองดี
กว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ไม่ ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีปัญหา เป็นห่วง เป็นห่วง

คือ พรรคผมนะครับ อย่างน้อยที่
สุดพรรคผมไม่เคยมีหัวหน้าที่ต้อง

พาดพิงทั้งเวทีแล้วตอนนี้ อะคุณจิรายุ นี่
คือผมไม่ไม่ไม่ผิดหวังอะครับ ไม่ไม่ผิดหวังที่เจอคุณอี้แล้วคุณอี้พูดแบบนี้ เออมันนะครับ
เพราะพรรคนี้ดีแต่พูด แล้วก็ดีแต่ด่าไม่มีนโยบายอะไร
ไม่ใช่ครับเขา เขายังไม่ได้ถามนโยบายผมก็บอกว่าเขาถามความร่วมมือ ชัดเจน
อะไรไม่ออกก็ด่าทักษิณ คิดอะไรไม่ออกก็ด่าพิธา อ่า นี่นี่
ไม่ใช่ครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องจริงของบ้านเมืองที่ติด เลือก

เรื่องจริงไหมครับเขาถูกศาลคดีอาญาหรือไม่จริง หรือไม่จริงฮะ เขาถูกคดีอาญามาเดี๋ยวนะ
ดี๋ยวก่อนนะครับ พี่ๆครับ พี่ๆครับ พี่ๆครับ อะ ตอนนี้ตอนนี้อยากรู้อย่างนี้ เอา เดี๋ยวคุณ ไม่เป็นไรครับ
ได้แล้วครับ ผมเข้าใจว่าคำว่าติดอยู่ตรงกลางมันเป็นยังไง คือ
ไม่เป็นไร คือผมไม่ กำลังจะบอกว่า
ไม่มีความไม่มีประเด็นอื่นแล้วครับ คือพอเราตั้งใจจะพูดในเรื่องที่เป็นประโยชน์นโยบายเราก็เตรียมมาอะ
แต่เมื่อถามเราก็ตอบดีๆแต่เมื่อตอบไม่ดีเมื่อมาเสี้ยมมานู่นนี่นั่นผมก็สอยครับไม่มีปัญหา

แล้วเรื่องเรื่อง ทักษิณเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดความไปไปจากความจริงเราพูดแต่ความจริงและเป็นเรื่องความจริง โอเค
คืออยู่ไปแล้วจะกลับมาทำไมในเมื่ออยู่ไปตั้งสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วใช่ไหม

เขาชูเรื่องว่าเขาจะยุติสงครามความขัดแย้งเนาะ ทุกทุก เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าไทยสร้างไทยเนี่ยผมเห็นไทยเสี้ยมไทยเสี้ยมมาหลายเวที
อ้าวไปนู่นอีกแล้ว เขาพาดพิงคุณแล้ว
เขาพาดพิงคุณแล้ว อะ เพื่อไทยมาพี่นู่นไปนู่น เราต้องบอกว่า
ผมต้องพูดตรงๆ ขอใช้สิทธิ์พาดพิงคำหนึ่งนะพี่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

ยกมือให้คุณดิแล้วมาแข่งกันอย่างนี้ดิ แต่ถ้า เกิดคุณใช้ระบบแบบนี้ จะ มาหัดเตะฟุตบอลเลยคุณกายเดี๋ยวคุณกาย ปิดท้าย นะ เรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่ เกี่ยวกับผม
เขาไปทางนู้นแล้ว ต่อไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ต่อไปเรื่องไทยเซียมไทยเนี่ยผม อะ
เราไม่ได้เสี้ยมเราเอาความจริงมาพูด
เสียมกัน เออ เอ้า นู่น ไม่ใช่ครับ
ไม่มี ปัญหา ครับ คือเรื่อง รวมไทย สร้างชาติ รอแป๊บหนึ่งได้ไหม

ทั้งโครงสร้างว่าปัญหาที่แท้จริงมันเกิดจากอะไร
แต่ว่าเวทีที่เราจะคุยกันเริ่มต้นมันสร้างสรรค์ดีนะครับ
แต่ว่าไปย้อนดูก็ได้นะครับ ว่าเริ่มต้นจากการเสี้ยมเนี่ยเกิดจากอะไร
เพราะฉะนั้นไทยเสี้ยมไทยต้องระวังนิดนึงนะครับ

ว่าปัญหาได้เกิดขึ้นมาจากพวกคุณลงนกหวีดมาตั้งแต่เขายุบสภาแล้วนะครับ

ถ้าเกิดคุณไม่เคารพในกฎเกณฑ์ประชาธิปไตย

ถ้าเกิดคุณไม่เคารพในกฎเกณฑ์ประชาธิปไตยในวันนั้นที่ยุบสภาแล้ว
ไปปิดคูหาเลือกตั้งทำให้การเลือกตั้งปี ห้าเจ็ด เป็นโมฆะ

ประชาธิปัตย์หยุดตั้งแต่วันที่ เก้า เดือน สิบสอง แล้วนะครับ

เพราะว่าประชาชนที่มาชุมนุมกันจำนวนมาก
เป็นสิบสิบล้านนะครับ เขารับ ไม่ได้ เอาละเอาละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก่อน ก่อนก่อนจะไปกัน ยาว คุณนี่เรื่อง ไม่ไม่ขอผมสุดท้าย กับเรื่องของ นิรโทษกรรมนี่ครับ อันนี้เดียวนิดเดียว
คุณอี คุณอี อะผมให้พักหายใจก่อนหน่อยนิดนึงนะ นิดเดียว นิดเดียว อะ
ไม่ใช่คือผมบอกว่า เข้าใจ ผมขอทางนี้ก่อน ผมขอ เอาละเอาละใจเย็นๆกายคุณเขตรัฐยังไม่พูดเลย
นี่นี่เขาถูกพาดพิง ผมจะยุติ
ที่ตอบมาทั้งหมดแล้ว ที่ได้ ไม่ใช่สิทธิ์พาดพิงอะไรเลยนะ
ที่ได้พูดมาที่ได้พูดมาบนเวทีเนี่ย
ทำให้เห็นชัดเจนแล้วว่าไม่ควรที่จะจับมือด้วย
มีแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนเยอะแน่นอนครับ
ก็ต้องมีเอ่อห่ากระสุนถาโถมขึ้นมา

ใครบ้างที่เป็นคนสาดโคลนให้พรรคนู้นพรรคนี้

ใครบ้างที่จะเป็นคนเสียบพรรคนู้นพรรคนี้

เอาละ ผม ผมจะ ผมจะ ขอจบผมขอจบประเด็น เหล่านี้ตรงนี้ก่อน ผม ผมขอจบประเด็นเหล่านี้ตรงนี้ก่อน คน เสียม แล้วแล้ว ไหนครับไม่ใช่ไหนไหนหากระสุน อ่าคุย คุยคุย อะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว

ถ้าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องประเด็นของการแก้ไขเกี่ยวกับมาตราของอ่า
ไม่มีสวเข้ามาเลือกตั้งนายกใช่ไหมครับ
ผมเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่เสนอให้แก้ไขตามรายมาตรา

เพราะว่าไม่ผ่านเนื่องจากว่าเราไม่ได้พูดจากับสสวเขาดีๆ
แล้วก็มีไปพาดพิงเขาบ้างแทนที่จะโน้มน้าว

ผมก็เป็นหนึ่งคนที่เสนอให้แก้ไขตามรายมาตรา

แล้ววันนี้มันจะแก้ในวันนี้มันไม่มีสภาครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างที่มันติดขัดนะครับ ก็ต้องอธิบายเข้าใจตรงนี้ด้วยครับ อะเอาละ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศ
อ้าวเอาละ
พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง